เชื่อว่าหลังจากจบเกมที่ไทยแพ้ซาอุดีอาระเบียไปเมื่อวานนี้นะคะ
หลายคนโดยเฉพาะแฟนบอลค่ะน่าจะจำฟู่หมิงผู้ตัดสินในเกมได้เป็นอย่างดีค่ะ
วันนี้หนึ่งนาทีมีเฮก็เลยรวบรวมผลงานของผู้ตัดสินคนนี้มาให้ดู
จะได้จำให้แม่นเลยค่ะ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปดูวีรกรรมของกรรมการเจ้ากรรม

ฟู่หมิงจากจีนที่ทำให้ฟุตบอลไทยน้ำตาตกมาถึงสองครั้งสองครา
ครั้งแรกกับเกมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเก้า รอบคัดเลือกไทยกับเกาหลีใต้
วันนี้แฮนด์บอลเต็มๆดูสิครับแต่สุดท้ายไม่เป่าแฮนด์บอลปล่อยให้ผู้เล่นเกาหลีใต้หลุดเข้าไปทำประตูชัย
ต่อมาล่าสุดเป่าจุดโทษหน้ากังขาพาซาอุดิอาระเบียเฉือนชนะไทยไปแบบเจ็บแสบหนึ่งประตูต่อศูนย์กับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
โอ้โห พี่ฟูก็พี่เล่นเป่าแบบเนี้ย สมควรละที่รามิเรสเคยฉุนจัดเกือบวิ่งไปอัดฟู่หมิง หลังจากที่เขานั้นไล่รามิเรสออกแบบหน้ากังขาและ